ทุกผู้ชมครับ เมื่อวานนี้มีเด็กหญิงสองคนอายุสิบเอ็ดขวบนะครับ
บ้านอยู่ที่ปักทงชัยนครราชศรีมา หายไปจากบ้าน ตอนบ่าย ค่ะ
คนนะไม่ใช่เล่นนะฮะ นี่นะครับสองคนนะครับทุกผู้ชมครับ
น้องดัชมิวกับน้องมีนอายุสิบเอ็ดขวบทั้งคู่
โดนพาตัวไปจากบ้านพักที่อำเภอปักทงชัยนครราชศรีมาตั้งแต่บ่ายเมื่อวานนี้
คนที่พาน้องไปเนี่ยเพจเขาลงภาพเอาไว้ด้วยนี่ฮะนายสุรศักดิ์โชสูงเนิน
หรือว่าในเหี่ยวอายุสี่สิบสองปีเป็นคนแถวบ้านนั่นแหละ
ขับพาเด็กออกไปจากบ้านหลายหน่วยงานเขาก็ช่วยกันตามหานะครับ
ช่วยกันติดตามตัวเพราะเป็นห่วงเด็ก หายไปบ่ายเมื่อวานนะฮะ
นี่ฮะในเหี่ยวพาเด็กผู้หญิงสองคนอายุสิบเอ็ดขวบพาไปทั้งคู่เลย
เช้ามืดวันนี้ฮะหลังจากตามหากันทั้งวันทั้งคืนเมื่อเมื่อวานนี้ไม่เจอนะครับ
เช้ามืดวันนี้ ดัชมิล กลับมาถึงบ้านก่อน นั่งจักรยานยนต์รับจ้างกลับมานะ
มาคนเดียวฮะแต่ดัชมิลเนี่ยหายไปกับมีนนะ
ดัชมิวกลับมาคนเดียวญาติญาติก็ถามเอ้ายังไงกันลูก คือถูกพาไปไหนอะไรยังไง
ดัชมิลบอกว่าเหี่ยวเนี่ยนะตาเหี่ยวเนี่ยลุงเหี่ยวเนี่ย เขาพาไปพักที่โรงแรมแห่งหนึ่ง
แต่ไม่ได้ทำร้ายอะไรนะโดยในเหี่ยวเนี่ยนั่งดื่มเบียร์อยู่ในห้องคนเดียว
ส่วนดัชมิลกับมีนเนี่ยก็นั่งเล่นกันอยู่ในห้องพักนั่นแหละนะครับ
ขณะเดียวกันตอนเช้าวันนี้เนี่ยเขาปล่อยดัชมิวออกมาคนเดียว
ไม่ยอมให้มีนเนี่ยกลับมาพร้อมกัน ชุดสืบสวนสพปักธงชัยก็แกะรอยเลยนะฮะ
จนกระทั่งไปเจอนายสุรศักดิ์ในเหี่ยวพร้อมกับรถยนต์คันก่อเหตุ
ที่พาเด็กไปเนี่ยที่บ้านพักหลังหนึ่งที่สามแยกบ้านพันธุ์
ตำบลเมืองปักอำเภอปักทงชัย แล้วก็ช่วยเหลือน้องมีนพากลับมาได้อย่างปลอดภัย
จากนั้นก็นำตัวผู้ก่อเหตุ ไปสอบสวนดำเนินคดีที่สพปักธงชัย
แล้วก็แจ้งผู้ปกครองของน้องมีน ให้มารับตัว ลูกหลานกลับบ้านไป
โอ้โห คือเช้ามืดวันนี้เนี่ยดัชมิลนั่งจักรยานยนต์รับจ้างกลับมาก่อน
แล้วสุดท้ายก็ไปตามตัวน้องมีนจนเจอนะครับ
น้าของเด็กหญิงนะฮะบอกว่าทั้งน้องดัชมิลก็แล้วก็น้องมีนเนี่ยเขาอาศัยอยู่กับยายนะ
ที่ผ่านมานะฮะนายสุรศักดิ์หรือว่าในเหี่ยวชอบแวะเวียนมาที่บ้านหลังนี้เป็นประจำ
เด็กเขาเป็นลูกพี่ลูกน้องกันเป็นญาติญาติกันนะครับ
ก่อนเกิดเหตุนายสุรศักดิ์ในเหี่ยวนะมาบอกว่า
จะไปหาซื้ออาหารมาทำกับข้าวกินที่บ้าน ก็รู้แค่นี้นี่แหละนะ
มาที่บ้านแล้วแวะมาบอกแค่นี้มาเห็นอีกทีก็คือเอ้า
พาหลานสองคนเข้าไปด้วยแล้วหายไปเลย
จนหนูกลับมาจากในเมืองประมาณทุ่มนึงหนูจะเอาของไปให้หลานกิน
ก็เลยบอกว่าเอาของไปให้พี่กินไปแล้วลูกชายหนูน่ะมันบอกว่า
พี่ไม่อยู่พี่ไปกับลุงคนที่มาเมื่อวานหนูก็ตกใจเอาไปกับลุงที่มาเมื่อวาน
ก็ถามว่าไปตอนไหนวะ ไปตั้งนานแล้วหนูก็เลยวิ่งไปหาแม่ว่า
เอาหลานไปไหนก็เลยไปถามแม่ว่ามันเป็นยังไงยังไงแม่ก็เลยเล่าให้ฟัง
ขณะที่พ่อของน้องมีนนะครับบอกว่าในเหี่ยวคนก่อเหตุเป็นคนในหมู่บ้านนะฮะ
คือบ้านเนี่ยอยู่ห่างจากบ้านของเด็กทั้งสองคนสี่กิโลเมตรนะครับ
ทำงานเป็นคนขับรถยกของของห้างแห่งหนึ่งในเขตปักทงชัย
ที่ผ่านมาเนี่ยชอบแวะมาที่บ้านนานก็มาทีไม่ได้เป็นญาติอะไรเลยนะ
แต่ชอบแวะมานะครับ ซึ่งครั้งนี้เนี่ยพ่อของน้อง มีนนะฮะ
แล้วก็แม่เนี่ยนะครับ ไปทำงานอยู่ต่างจังหวัด
พอรู้ข่าวว่าลูกถูกลักพาตัวไปนี่ตกใจมากนะครับรีบกลับมาเลยนะฮะ
พอได้เจอลูกเนี่ยถามลูกลูกบอกว่าในเหี่ยวเนี่ยบอกจะพาไปเที่ยวตลาด
แต่พอเขาพาเขาขึ้นรถไปแล้วเนี่ยไม่ได้พาไปตลาด ค่ะ
พาไปที่รีสอร์ทแห่งหนึ่งแทน
ที่แรกว่าจะไปตลาดก็ไปซื้อของเซฟวันกับ เทิดไทย
ไปไหนอย่างนี้ก็เป็นเรื่องปกติใช่ไหม ไม่ได้ไปกับเพิ่งไปครั้งแรก
พาเด็กพาลูกพาหลานเข้าไปสองคนอย่างนี้ใช่ไหม
เอกชนัดกวีขาวฉลาดนะครับภูมิกับการสพปักธงชัย
บอกว่าเด็กหญิงทั้งสองคนยืนยันว่าไม่ได้ถูกทำร้าย
ร่างกายอะไรเลยนะครับระหว่างที่ในเหี่ยวพาตัวไป ตอนที่
ไปเจอตัวในเหี่ยวเนี่ยอยู่ในสภาพมึนเมานะฮะ
พูดจาไม่รู้เรื่อง ตรวจค้นในตัวเจอยาบ้าจำนวนนึง
พาไปตรวจร่างกายตรวจปัสสาวะพบว่าเสพยาเสพติดนะครับ
เบื้องต้นแจ้งข้อหาครอบครองยาเสพติด เสพยาเสพติด
แล้วก็เรื่องการพรากผู้เยาว์อายุต่ำกว่าสิบห้าปีด้วยนะครับ
ส่วนเรื่องของน้องทั้งสองคนเดี๋ยวตำรวจจะประสานสหวิชาชีพ
มาสอบปากคำเด็กทั้งสองคนนะฮะเพื่อจะให้สิ้นสงสัยว่า
ถูกบังคับถูกคมขู่หรือว่าถูกทำร้ายอะไรหรือเปล่านะครับ
ขณะเดียวกันวันนี้คุณจ๋าแจ่มสีผู้สื่อข่าวของเรา
ไปที่บ้านของเด็กทั้งสองคนนะครับ อยู่ที่ตำบลธงชัยเหนือ
ปักทงชัยนะฮะได้คุยกับคุณแม่ของน้องทั้งสองคน
หลังจากที่เจอตัวลูกสาวเรียบร้อยนะคุณแม่น้องมีนบอกว่าเมื่อวานตอนบ่ายสาม
เหี่ยวเนี่ยมาที่บ้านแล้วก็ชวนเด็กสองคนคือน้องมีนกับน้องดัชมิลบอกจะพาไปซื้อของที่ตลาด
พาไปยันสี่ทุ่มยังไม่กลับอะ ทีนี้ครอบครัวบอกโอ้โหแจ้งกันหมดแล้วบอกเอาไปไหนกันสองคนไปกับนายเหี่ยวนี่ยังไม่กลับเลยไม่รู้จะทำยังไงแล้วนะฮะตอนนั้น